คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวที่ชนบุรีครับ
พนันเข้าสิงผู้ชายคนหนึ่ง
ไม่ใช่แค่ผีพนันแต่กลายร่างเป็นฆาตกร
คือเขาติดพนันจนภรรยาเขาขอเลิก
แยกทางกันไปสักพักหนึ่งกลับไปง้อขอคืนดีภรรยา
แต่ภรรยาเขาไม่เอาแล้วเขาไม่เล่นด้วยแล้ว

สุดท้ายคุณผู้ชมเอามีดไปแทงอดีตภรรยาจนตายคามือ
เหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์ฆาตกรรมสยองเกิดขึ้นเลย
เจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันนะครับ
เย็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมตำรวจสภ.บ้านบึง

ริมสะน้ำบ้านห้วยมะไฟหมู่สี่
ตำบลบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
ที่นั่นพบร่างนางสาวสสิอำภัยชัยลังกาวัย ยี่สิบหก ปี
ถูกแทงด้วยมีดทำครัวปักคาท้อง
พลิกศพพบที่ด้านหลังโดนแทงอีกสี่แผล

พยานซึ่งเป็นนายจ้างผู้ตายให้การ
บอกศศิอำไพมีปัญหากับแฟนเก่า
ชื่อนายเบลนัทพลเถาทุมมาวัยสามสิบสองปี
สาเหตุเกิดจากเบลติดการพนันออนไลน์
จนมีหนี้สินล้นตัวต้องตามใช้หนี้ไม่ไหว
สุดท้ายศาสิอำภัยจึงขอเลิก
แยกออกมาเช่าห้องพักตามลำพังได้ประมาณหนึ่งเดือน
แต่นายเบลก็มักจะวนเวียนมาหา

แต่ถ้าว่าผู้ตายไม่ยอมกลับไปคืนดีด้วย
จึงสะสมความแค้นมาลงมือฆ่า
หลังก่อเหตุเบลขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี
ทีมสืบแกะรอยล่าเบลทันที
ไม่ทันข้ามคืนหมอนี่ก็จนมุมในท้องที่รับผิดชอบสภ.คลองกิ่ว

เบลยอมเปิดปากอ้างแค้นใจที่ผู้ตายบอกเลิก

ทำให้เบลทั้งแค้นทั้งหึงกลั่นออกมาเป็นความอาฆาต
ก่อนก่อเหตุเขาดื่มเบียร์ไปสามขวดหยิบมีดทำครัวติดตัวมาด้วย
เพื่อดักรอผู้ตายหลังเลิกงาน
พอเจอก็จ้วงแทงไม่ยั้งก่อนแทงซ้ำที่หน้าท้องอีกหนึ่งครั้ง
จนมีดปักคา
ตำรวจกว่าสามสิบนายคุมตัวในเบลไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
เขาสาธิตวิธีการฆ่าอย่างละเอียด
ตลอดเวลามีสีหน้าแววตาที่เคร่งเครียด
พี่เบลคะเดี๋ยวให้พูดหนึ่งว่าแรงจูงใจมาจากอะไรอะคะ
คุยได้ไหมคะจะขอโทษไหมคะ
เพื่อนร่วมงานของศาสิอำภัยเล่าว่า
ผู้ตายมาเช่าห้องอยู่ด้วยกันราวหนึ่งเดือนแล้ว
เคยระบายให้ฟังว่ามีปัญหากับเบลที่ติดการพนัน
และก่อนหน้านี้เบลเคยแชทมาขู่ฆ่า
แต่ไม่คิดว่าจะกล้าทำจริง
รีบบิดหนูคิดว่าพวกวัยรุ่นแถวนี้ แล้วหนูก็เลยหันไปกับพี่ถามพี่หนูว่าเหมือนพี่เบลเลยเพราะว่าหนูเคยเห็นแฟนเขามาส่งที่ทำงานแต่เขายังไม่เลิกกัน แล้วหนูก็เลยรีบบิดทีนี้เขาก็มาเบียดพอเบียดแล้วก็เหมือนจะล้มเขาจะถีบแต่หนูว่าประคองรถได้

หนูก็ไม่รู้แต่เท่าที่เล่ามาเขาบอกว่าเป็นหนี้สิน พวกหนี้สิน

หนูไม่รู้เรื่องนี้หนูไม่รู้ค่ะรู้แค่ว่ามีเรื่องแค่หนี้สินเท่านั้น
ตำรวจตั้งข้อหานักให้เบลฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

ขณะที่ศพของศาสิอำภัย
ญาติเตรียมรับบำเพ็ญกุศลตามประเพณีทางศาสนา การพนันไม่เคยทำคุณให้กับใคร
นำพาหายนะมาให้นักต่อนัก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน